วันนี้ตำรวจปราบรามยาเสพติดใช้ปฏิบัติการชายะสยบภัยรีเข้ากวาดล้างจับกลุ่ม
แก๊งค้ายาเสพติดหลายเครือข่ายหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือเครือข่ายแก๊งมันทุกเม็ดนะครับ
เครือข่ายค้ายาเสพติดที่กำลังขยายกันอย่างรวดเร็ว
ติดตามจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
ปรามยาเสพติดพร้อมตำรวจกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามบุกจับนายรุ่งโรจน์จิรัติการพันธ์ภายในโรงงานปอรุ่งโรจน์ยางยนต์บนเนื้อที่สองไร่ห้าสิบตารางวามูลค่ากว่ายี่สิบล้านบาทในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร หลังสืบสวนทางการเงินพบว่าเชื่อมโยง
กับกลุ่มนักค้ายาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้าน
นำเงินที่ได้จากการค้ายามาฟอกผ่านโกดังแห่งนี้
ผู้ประกอบการไม่ว่าจะมีเงินมากน้อยแค่ไหนนะคะ
แต่ว่าการสต๊อกสินค้าอย่างเช่นยางรถยนต์
รวมไปถึงล้อแม็กซ์รถยนต์
ซึ่งมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนั้น
ไม่น่าจะมีการสต๊อกสินค้ามากมายขนาดนี้
นั่นก็เป็นการตั้งข้อสังเกตของตำรวจ
ว่าเงินจำนวนนี้มาจากไหน
นายรุ่งโรธปฏิเสธไม่แน่ใจ
ว่ารู้จักกับเครือข่ายดังกล่าวหรือไม่
แต่ยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ส่วนเส้นทางการเงินกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทที่ตำรวจตรวจพบ
ก็เชื่อว่าจะสามารถชี้แจงได้

ปอก็มั่นใจว่าชี้แจงได้ใช่ไหม ว่าไม่เกี่ยวแน่นอน ครับ ครับ

ปอรู้จักกับเครือข่ายมันทุกเม็ดไหม เปิดรถหน่อยเนาะ
เครือข่ายไม่แน่ใจครับ
การสืบสวนทางการเงินของนายรุ่งโรจน์
พบความเชื่อมโยงกับแก๊งมันทุกเม็ด
กระบวนการค้ายาเสพติดเจาะกลุ่มวัยรุ่น
ที่ได้รวมตัวและสร้างเครือข่ายอย่างรวดเร็ว
ในห่วงเวลาหนึ่งปีมีสาขากว่า สามสิบ จังหวัดทั่วประเทศ
มีสมาชิก เก้าพัน คน และมีเงินหมุนเวียนมหาศาล
ทั่วไปที่ประกอบธุรกิจนะครับ
แต่เครือข่ายนี้ที่เราตรวจสอบมาก็คือ
เป็นเครือข่ายค้ายาเสพติด นะครับ

ปัจจุบันนี้หนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านหมดแล้ว
มีหมายจับนะครับแต่ว่าการที่เขาเนี่ย

เขามีเขาใช้โซเชียลมีเดีย

เขายังสามารถที่จะทำการค้ายา
แล้วก็ติดต่อกับเครือข่ายเขาในบ้านเราได้

จะเปิดรับสมาชิกทางเครือข่ายสังคมออนไลน์
โดยเฉพาะเฟซบุ๊กโดยใช้รูปภาพซาตานเป็นสัญลักษณ์
มีหลักการทำธุรกิจคือเมื่อสมัครสมาชิก
จะได้รับยาห้าสิบเมตรนำไปขาย
แล้วค่อยนำเงินมาจ่ายในภายหลัง

จะได้รับยาบ้าเพิ่มอีก สองพัน เมตร
นั่นจึงเป็นเหตุผลให้เครือข่ายนี้ขยายอย่างรวดเร็ว
และเข้าถึงกลุ่มเยาวชนได้ง่าย

แต่หากเชิดหรือเบี้ยวเงินค่ายา
ก็จะถูกทำร้ายร่างกายและนำคลิปไปเผยแพร่

เงินที่ได้จากการค้ายาเสพติด

คือนำออกไปที่จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเพื่อนบ้าน

นำไปปล่อยเงินกู้นอกระบบโดยไม่มีสัญญา
เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายไปในตัว

ลงทุนเปิดโรงงานขายล้อแม็กซ์รถยนต์
ราคาถูกและลดราคาทั้งปี
ตอนนี้เราเป็นกังวลก็คือว่า
ประเทศเพื่อนบ้านเราจะกลายเป็นแบบเม็กซิโกหรือเปล่า

เขาก็ข้ามฝากไปอยู่ลาวพม่าเขมร

ก็คือทรัพย์ใครถือครองมีชื่ออยู่
เราต้องกวาดให้หมดไม่อย่างนั้นเอาไม่อยู่
เพราะเขาหนีไปเขายังมีคนบริหารทรัพย์เขาอยู่
จึงต้องทำให้จนกว่าขอทาน

นายใหญ่ของเครือข่ายมันทุกเม็ด
คือนายปัณวิทย์ประทุมกับพวกรวมสามคน
ขณะนี้ได้หลบหนีหมายจับไปกบดานที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก
ก่อนจะไปมีความเชื่อมโยงกับนายวีระเหมือนจันดา

ผู้นำชนกลุ่มน้อยในประเทศเพื่อนบ้าน
ตำรวจจึงต้องเร่งตัดตอนต้นไม้พิษของ

ก่อนที่จะมาทำลายสังคมไทย
เอกพลบำรุงไทยถ่ายภาพ